พูดถึงเฟซบุ๊กก็เป็นแหล่งที่เราไปเสาะแสวงหาคลิปน่ารักน่ารัก
ไปเจอคลิปหนึ่งคุณผู้ชมแหมน่ารักถูกอกถูกใจดิฉันมากเลย
เพราะว่าเป็นเรื่องราวของหนูน้อย
เอามาฝากกันสองคลิปด้วยกันนะคุณนะ
ไปดูกันหน่อยดีกว่าคลิปแรกนี้นะคะเป็นความน่ารักของหนูน้อยคนนึง
หลังจากที่เธอได้กินขนมกินอาหารสุดฟินแล้ว
เขาจะมีท่าทางปฏิกิริยายังไง

สะดิดสดิ้งกระบิ้งกระแบวกันมาเลยทีเดียว

โอ้โหเป็นศัพท์ใหม่ที่คุณแม่นิวนาวได้บรรยัติขึ้นมา
ขึ้นมาให้น้องคนนี้โดยเฉพาะหลังจากที่ทานไอศครีม
มันเป็นขั้นกว่าของสุดสวิงริงโกอิโต้ปั๊ม
ยิ่งไปกว่านั้นคุณดูสิอาการตอนแรกก่อนที่จะตักไอศครีมเข้าไป
ก็นิ่งเฉยเออไม่รู้ว่าเป็นอะไรมา
เสียวฟันหรือเปล่าหรือมันเปรี้ยวหรือยังไง
อร่อย ฟินนะมีความสุขจริงแล้วไม่ใช่แค่หนูน้อยหรอก

ผู้ใหญ่ก็เป็นเวลาได้กินอะไรมีความสุขเนอะ
มันแบบมันฟินอะมันฟินมากอะไรอย่างนี้นะคะ

น่าจะเป็นไอติมที่มีรสเปรี้ยวด้วยแหละ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูแล้วเขามีความสุขนะครับ
อาการเนี่ยคล้ายกับน้องใบตองเวลาได้กินส้มตำปลาร้าอะไรครับ

อันนี้เป็นคลิปที่เวลาน้องเนี่ยทานเสร็จแล้ว
รู้สึกฟินมากรู้สึกอิ่มรู้สึกอร่อยรู้สึกถูกใจมาก
แต่ว่าเดี๋ยวให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่เป็นหนูน้อยคนนี้
ก่อนกินอะ ปกติคุณทำอะไร ถ่ายรูปถ่ายรูปอาหารแต่น้องคนนี้เขามีวิธีก่อนกินเขาทำอะไร
ไปดูกัน ปกติอย่างที่บอกก่อนกินเนี่ยเราต้องถ่ายรูปอาหาร
แต่น้องคนนี้ประหนึ่งว่าจะรีวิวอาหาร
ก็เลยต้องแต่งหน้าทับโอ้เดี๋ยวปากเปื้อน
ต้องอ้ากว้างแล้วก็ห้ามเม้มปากเดี๋ยวลิปสติกเปื้อนช้อนนะคะ

กว่าจะได้กินกว่าจะได้ทาน
ตายแล้วช้อนเกือบแทงลูกกระเดือกนะคะ อ้าปากอะคุณดูอ้า เฮ้ย อา โอ๊ย แม่คิดถึงตัวเองตอนเด็กๆเหมือนกันนะดูอย่างนี้นะ ค่ะ อยากให้ทำ ตามจังเลยคุณใบตองเวลาทานอาหารแล้วเป็นอย่างเงี้ยป้องกันลิฟต์ทำไง เอากล้องจัด ค่ะโอ้โฮ

แล้วก็ต้องระวังลิฟต์ ระวังลิฟต์เลยเพราะว่าทานแล้วแบบ อย่างนี้นิดนึง
ต้องระมัดระวังขนาดนั้นนะกรีดกรายกันไป